สามารถจัดงานได้ ซึ่งปกติตูมจะจัดงานวันเกิดของตูมทุกปีอยู่แล้ว เป็นแบบหลักตลอดอยู่แล้วอะครับผม ซึ่งปีนี้เป็นปีที่เราไม่ได้จัดเพราะด้วยสถานการณ์โควิด ตูมก็เลยตัดสินใจจะไปรับประทานอาหารนะครับกับคุณแม่แล้วก็กับเพื่อนที่สนิทเล็กๆแบบแบบจะไม่ได้มีแบบจัดใหญ่โตคือเรากะจะแค่ไปกินข้าวกันปกติอยู่แล้วก็เลยหาสถานที่ซึ่งเราไปเจอที่โรงแรมขออนุญาตพูดชื่อด้วยนะครับคือโรงแรมบายันทรี
ห้อง ซึ่งเป็นห้องเขาเรียกว่าห้องเหมือนไม่ใช่มันเป็นห้องเหมือนห้องสวีทสูทนะครับเป็นห้องใหญ่สามห้องก็คือห้องใหญ่อะไซส์สองห้องแล้วก็เป็นห้องห้องห้องตูมอีกห้องหนึ่งก็คือมีสามห้อง ซึ่งห้องนะครับเป็นห้องที่คนแบบในห้องนั้นอะจะมี ค่ะนะคะก็เบื้องต้นไม่มี เชื้อแล้วนะคะ ยังมีซากเชื้ออยู่บ้างในร่างกาย แต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ฟังกันไปก็เป็นเรื่องราวกับข่าวดราม่าในงานวันเกิดเมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมาคือที่ฟังตอนนี้ล่าสุดเลยก็ยืนยันนะคะ ว่าไม่มีเซเลบไม่มีดาค่ะ ค่ะ
ไป แต่เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังตอนท้ายนะคะ ว่าไอ้เรื่องที่มีแอลกอฮอล์หรือเปล่ามันเป็นยังไงเนาะ อืมก็ถือว่าได้ดูสดๆเลย ค่ะให้กำลังใจ ค่ะ จ้ะ โอ้ นะคะแล้วก็จากดูไลฟ์สดเนี่ยคนดูก็เยอะเหมือน กันนะ ขึ้นสูงไป หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน แล้วก็มีคนให้กำลังใจเยอะเหมือนกัน นะว่าสู้ๆนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ให้หายไวๆค่ะ อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะเอา